การเล่นจักรจันทร์เป็นการเล่นที่สามารถเล่นคนเดียวตามลำพังได้
หรือจะเล่นกันเป็นกลุ่มก็ได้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
แต่เป็นของเล่นในกลุ่มประเภทที่ให้ความเพลิดเพลินกับเด็ก
เพราะจะได้เล่นเพื่อทำให้เกิดเสียงจากแรงเหวี่ยง
และเมื่อเด็กได้รวมตัวกันเล่นก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสความสนุกมากขึ้น
เพราะจะเกิดเสียงร้องดังเซ็งแทร่เหมือนกับได้อยู่ในพื้นที่ที่มีแมลงจักรจันทร์ส่งเสียงอยู่จริง